เอาใจช่วยต่อคราวนี้เรามาดูฟุตซอลกันบ้าง

ครับทีมชาติไทยเอาชนะกัมพูชาไป สิบสอง ประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็เป็นการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ก็รายการนี้เนี่ยจะเอาสามทีมนะครับเป็นตัวแทนจากอาเซียนเนี่ย
ก็เกมนี้ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมนะครับชนะไป สิบสอง ประตูต่อศูนย์
มงคลศรีทับแสง แล้วก็วัชระได้ศรีที่ติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ
หลังจบเกมเนี่ยปูปิศก็ยอมรับว่า

จากเป็นเกมแรกแล้วก็คู่แข่งเนี่ยมาเน้นรับเหลือเกินครับ
ก็สุดท้ายแล้วเราก็สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับ
ปูปิ๊กกำชับในเรื่องของการไม่ประมาทในการเจอคู่แข่งด้วยนะครับ
โดยเฉพาะการระมัดระวังไม่ให้โดนใบเหลืองนะครับ
มีเสียงของวัชระลายศรีนิดนึงนะครับ
กับการทำประตูเกมแรกในนามทีมชาติได้นะครับ ในการลงสนามครั้งแรกในนาม ก็ดีดีใจนะครับก็แมตช์แรกของตัวเองในนามทีมชาติแล้วก็มีประตูด้วยครับก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะยิงประตูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็สู้กันต่อนะครับเดี๋ยวโปรแกรมนัดต่อไปก็เจอกับทางติมอร์เลสเต้นะครับสำหรับทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนเพื่อล่าโควต้าไปฟุตซอล